คนไทยเนี่ยมีเรื่องใกล้ตัวอยู่ไม่กี่เรื่องหรอกครับ

พอน้ำมันประกาศว่า
จะลดราคาโอ้โหก็โพสต์กันแล้ว
อย่าเพิ่งเติมนะเดี๋ยวรอพรุ่งนี้ตีห้า
แต่ถ้ามันขึ้นราคานี่ก็อื้อหือ

มันขึ้นตลอดเลยช่วงเดือนนี้หกครั้ง
ขึ้นซะจนคนเนี่ย
โพสต์ข้อมูลในสังคมออนไลน์
โจมตีรัฐบาลโจมตีปตทโจมตีคนที่เกี่ยวข้อง
ข้อมูลเราก็ไม่รู้ว่าจะถูกจะผิดจะจริงจะเท็จอะไรยังไง
แต่เอาเป็นว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยครับ

ราคาน้ำมันขายปลีกนะอันนี้คือที่ท่านไปเติมเลยนะครับ
เติมน้ำมันใส่รถแล้วจ่ายเงินให้ปั๊มเนี่ย
ปรับขึ้นไปแล้วถึงหกครั้งนะฮะ
ราคาน้ำมันดีเซลก็ขึ้นมาถึงหนึ่งบาทเก้าสิบสตางค์นะครับ
คนก็เปรียบเทียบกันเยอะโดยเฉพาะกับประเทศเพื่อนบ้าน
อย่างมาเลเซีย
ทำไมเขาถูกเขาแค่สิบเก้า ยี่สิบบาทอะไรประมาณอย่างนี้

ราคาหน้าโรงกลั่นเนี่ยมันก็เท่ากันพอกัน
แต่พอมาถึงผู้บริโภคปลายทางสุดท้ายอย่างบ้านเราเนี่ย

เอาอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับข้อมูลมันหลั่งไหลพรั่งพลูมากนะฮะ

ไปติดตามจากคุณทัศนัยโคตรทองครับ
คุณผู้ชมครับราคาน้ำมันหน้าโรงกันน้ำมันของประเทศไทย
ปัจจุบันนี้มีโครงสร้างสัดส่วนราคา

วันนี้นำคุณผู้ชมมาดูนะครับว่าโครงสร้าง
ส่วนของราคาน้ำมันในประเทศไทยนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างครับ
ในส่วนแรกนั้นเป็นในส่วนของราคาที่โรงกันน้ำมันจำหน่ายให้กับผู้ค้าน้ำมันครับ
ส่วนนี้ยังไม่รวมเรื่องของอัตราภาษีกับเงินนำส่งกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง
ส่วนที่สองเป็นอัตราภาษีกับเงินนำส่งกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง

มารวมกันมาดูนะครับว่าราคาน้ำมันของประเทศไทยนั้น
จะเป็นราคาเท่าไหร่และมีโครงสร้างอะไรกันบ้างครับ
มาดูยกตัวอย่างของราคาน้ำมันดีเซล

ย้อนกลับไป ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ
ราคาน้ำมันดีเซลจำหน่ายที่ ยี่สิบเก้าบาทเจ็ดสิบเก้า สตางค์ต่อลิตรนั่นเองครับ
แต่ว่าราคานี้นั้นยังไม่รวมภาษีของแต่ละทองที่
แต่ละจังหวัดนั้นมีการจัดเก็บไม่เท่ากัน
ทำให้ราคาน้ำมันแต่ละพื้นที่นั้นจำหน่ายไม่เท่ากันครับ
ราคานี้นะครับราคาน้ำมันหน้าโรงกันในปัจจุบันนั้นอยู่ที่ สิบเก้าบาท ยี่สิบเก้า สตางค์ต่อลิตร
เสียภาษีสรรพสามิตอยู่ที่ ห้าบาท แปดสิบห้า สตางค์
ภาษีเก็บเข้าเทศบาล ห้าสิบแปด สตางค์
เงินเก็บเข้ากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงหนึ่งสตางค์ครับ
แล้วก็เก็บเข้ากองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานสิบสตางค์
เป็นราคาขายส่งลิตรละ ยี่สิบห้าบาทแปดสิบสี่ สตางค์
แต่ว่าต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มด้วยนะครับ
หรือว่าแวดอีก๑บาทแปดสิบสตางค์ต่อลิตร
รวมเป็นราคาขายส่ง ยี่สิบเจ็ดบาทหกสิบสี่สตางค์ต่อลิตร

แต่ละปั๊มจะได้ค่าการตลาดอยู่ที่สองบาทต่อลิตรครับ
และมีภาษีค่าการตลาด สิบสี่ สตางค์
ออกมาเป็นราคาน้ำมันที่ขายอยู่ที่หน้าปั๊ม
บาทเจ็ดสิบเก้า สตางค์ต่อลิตรนั่นเองครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อนำโครงสร้างของราคาน้ำมัน
ชนิดที่มีการจำหน่ายอยู่ในประเทศไทยตอนนี้นะครับ
ทั้งหมดเมื่อมีการนำมาเฉลี่ยกันแล้วนะครับ
ราคาน้ำมันไม่แตกต่างกันมากเท่าไหร่นัก
อยู่ที่ สิบเก้า บาทถึง ยี่สิบสอง บาทต่อลิตรครับ
แตกต่างตรงที่เรื่องของภาษีสรรพสามิตร
เงินที่ต้องมีการนำส่งเข้ากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงครับ

เปรียบเทียบราคาน้ำมันระหว่างประเทศไทย
กับประเทศในอาเซียนเป็นเพื่อนบ้านของเรา
มีคำถามว่าทำไมมาเลเซียถึงจำหน่ายราคาน้ำมันได้ถูกกว่า

เหตุผลก็เพราะว่ารัฐบาลของมาเลเซียนั้นมีการนำเงินไปอุดหนุน
จำหน่ายราคาน้ำมันให้กับประชาชนในประเทศได้ถูกกว่านั่นเองครับ
เหตุผลก็เพราะว่าประเทศมาเลเซียนั้นเป็นประเทศที่ทำการส่งออกน้ำมันสุทธินั่นเองครับ
ทำให้มีเงินกลับเข้าไปที่รัฐบาลของมาเลเซียค่อนข้างมาก
และรัฐบาลเองก็มีการนำเงินส่วนนี้มาอุดหนุนราคาน้ำมัน
จำหน่ายได้ถูกกว่าประเทศไทยนั่นเองครับ

ของสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานหรือว่าสนพ.

ปรากฏว่าประเทศไทยไม่ใช่ประเทศที่มีการจำหน่ายน้ำมันแพงที่สุดในอาเซียนครับ
แต่ว่าเป็นประเทศสิงคโปร์ที่อยู่ที่อันดับที่หนึ่งจำหน่ายราคาน้ำมันแพงที่สุดของอาเซียน
ส่วนไทยนั้นอยู่ที่อันดับสี่และห้าของอาเซียนครับ
โดยบรูไนเป็นประเทศที่จำหน่ายราคาน้ำมันถูกที่สุดในอาเซียนอยู่ที่ เจ็ด บาทกว่าๆเท่านั้นเองครับ
ก็จะได้รู้ว่าจากหน้าโรงกลั่นราคาเท่านี้แต่เรามีอีกหลายสิ่งหลายอย่าง
มันก็มาถึงเราก็คือราคาในปัจจุบันที่ท่านเติมน้ำมัน ใช่